เดี๋ยวพาไปดูน้องคนนี้เด็กดีน่ารักเยาวชนดีค่ะ
เออเป็นเยาวชนทำความดีเพื่อช่วยเหลือสังคม
น้องอายุสิบเอ็ดขวบเท่านั้นนะคะ
ที่จังหวัดระยองไปช่วยเขาแบบมีรถเขาเสีย

นี่นี่เปลี่ยนยางรถ อ่าเขาบอกช่างซ่อมรถสองคนเนี่ย ค่ะ
กำลังเปลี่ยนล้อรถอยู่หนึ่งในนั้นบอกเลยค่ะ
เป็นน้องคนนี้เด็กชายวัยสิบเอ็ดขวบเท่านั้น
ชื่อว่าน้องธนาดุลนะคะจากโคกรวดหรือชื่อเล่นว่าน้องมิกค่ะ
น้องวิทย์ตอนนี้อยู่ชั้นป หก อยู่ที่โรงเรียนวัดไผ่ล้อมนะ
แหมบอกก่อนหยิบจับเครื่องมือนี่คล่องแคล่วยังกับเป็นช่างเลยค่ะ
ใช้แม่แรงเนี่ยที่ใช้ยกรถโอ้โหก็ทำเป็นด้วย
เปลี่ยนยางให้กับรถของชาวบ้านที่เขามาประสบเหตุยางรั่ว
และหลายคนเนี่ยเขาบอกนะจริงเห็นน้องคนนี้ทำงานแล้ว
โอ้โหชื่นชมมากเลยมีคนเอาคลิปเนี่ยตอนน้องทำงานไปแชร์ลงในโซเชียลมีเดียด้วยนะคะ
คนเขาก็เข้าไปชื่นชมกันเป็นจำนวนมาก
บอกว่าน้องมิ๊กเนี่ยมักจะมาช่วยพ่อนะ
อยู่ที่ศูนย์ตำรวจช่างสพบ้านค่ายค่ะนะคะ
ชอบมาช่วยคุณพ่ออยู่แบบนี้ค่ะที่จังหวัดระยอง
เป็นเด็กที่ชอบออกไปช่วยเหลือชาวบ้านเวลามีเห็นชาวบ้านเนี่ยเขามีรถเสียกลางทาง
ก็สร้างความประทับใจให้กับคนที่เป็นเจ้าของรถแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น
ผู้สื่อข่าวของเราไม่รอช้าหรอกจ้าไปคุยกับน้องมิกกันหน่อยนะคะ
แล้วก็คุณแม่ค่ะแม่ของน้องมิก็คือนางกันนิกากระทุ่มนอกอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
ก็อยู่ที่ศูนย์ตำรวจช่างสภบ้านค่ายนี่แหละคุณแม่เล่าแบบนี้บอก
เนี่ยคุณพ่อเป็นตำรวจช่างประจำอยู่ที่ศูนย์แห่งนี้นี่แหละ
และความที่ชอบงานช่างซ่อมรถอยู่ภายในอู่เนี่ยน้องเองก็ชอบ
น้องก็มักจะไปรื้อถอดก็เลยเหมือนกับทำตามพ่อ
แล้วเกิดความชำนาญในการซ่อมรถค่ะก็เลยอยากขอออกไปช่วยเหลือ
ไปหาประสบการณ์จริงตอนพ่อไปทำงานก็อยากจะตามไปด้วย
ตัวคุณแม่เองบอกภูมิใจที่ลูกชายเนี่ยชอบทำงานแบบนี้นะคะ
เขาบอกมีเล่นเกมในมือถือบ้างเหมือนเด็กทั่วไปแต่ถ้ามีงานน้องไม่สนเกมเลยนะ
น้องบอกอ้าวมีคนรถเสียน้องรีบไปเลย ค่ะ
ส่วนน้องมิกเล่าแบบนี้บอกว่า มาช่วยงานพ่อนะคะที่ตำรวจช่างเนี่ย
ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากชาวบ้านไม่ได้รับการแจ้งจากชาวบ้าน
พ่อจะชวนไปตลอดซึมซับงานซ่อมรถทำแบบนี้ไม่ใช่เพิ่งทำนะ
ทำแบบนี้มาสองปีแล้วลองฟังเสียงค่ะ
แบบเวลาขอความ เวลาขอความช่วยเหลือแบบเปลี่ยนยางรถหรือว่าอะไรอย่างนี้ครับ

อยากได้ประสบการณ์หรืออยากเป็นช่างเหรอครับ
อยากเป็นช่างแล้วทำแบบนี้มานานยังครับ ก็นาน นานแล้ว
โอ้ยดูขี้อายอะแต่ดูตอบ น้อย ตอบ ค่ะพูดน้อยพูดน้อย
ตอบน้อยแต่ทำงานจริงนะคะน้องบอกอีกอย่างนี้นะ
อนาคตฝันว่าถ้าโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่อยากจะเป็นช่างซ่อมรถเก่งๆ
ตามรอยคุณพ่อค่ะชื่นชมเนาะ ค่ะ
เด็กดีสร้างประโยชน์ให้สังคมตั้งแต่เล็กเลยนะคะ ใช่ค่ะ